บอกว่าในวิกฤตเราก็จะเห็นน้ำใจของคน ไทย ที่หลั่งไหลท่วมท้นกันเยอะมากเลยค่ะ ใช่ ค่ะ
พี่น้องเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงนะคุณผู้ชม
อะไรช่วยได้ก็หยิบยื่นน้ำใจในการที่อยากจะมอบอยากจะช่วยกันไปนะคะ
เช่นเดียวกับนี่เลยค่ะพี่ท็อปดารณีนุษย์ค่ะ
ท่านแรกนะคะพี่ท็อปเนี่ยเป็นสะพานบุญให้กับคนในวงการบันเทิง
เพื่อที่จะใช้ฆ่าเชื้อหน้ากากอนามัยส่งไปตามโรงพยาบาลต่างๆที่ขาดแคลนทั่วประเทศไทยเลยนะ
โดยมีพี่น้องในวงการนะคะทั้งคิมเบอร์รี่รัศมีแขแล้วก็พี่ฮาน่าทัศนาวลัย
ก็ร่วมบริจาคในครั้งนี้ด้วยแบบที่เห็นนี้นะคะ
ฝากพระเอกรุ่นใหญ่แต่ยังหล่อเป๊ะแถมใจก็หล่อมากด้วย
พี่แซมยุรนันค่ะร่วมบริจาคเงินอีกจำนวนห้าหมื่นบาท
หน้ากากอนามัยจำนวน เก้าพันห้าร้อย ชิ้นนะคะ
แล้วก็ยังมีแอลกอฮอล์และก็ถุงมือ
มอบไปให้ถึงคุณมือคุณหมอเลยที่โรงพยาบาลรามาธิบดี
เพื่อเป็นการขอบคุณแล้วก็ตอบแทนบุคลากรทางการแพทย์ทุกคน
ที่ทำงานอย่างหนักแล้วก็เสี่ยงอันตรายเพื่อคนไทย
เพราะว่าอย่างที่เราทราบกันดีนะคะคุณผู้ชมว่า
ก็มีบุคลากรทางการแพทย์ที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้าเพิ่มขึ้นในทุกวัน
เพราะฉะนั้นแล้วเราเองก็อยากจะส่งมอบกำลังใจนี้
ไปถึงบุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านด้วยเช่นเดียวกันนะ
เออนะคะตามหาหน้ากากให้กับคุณหมอเองนะคุณผู้ชม